ตลาดสดตลาดนัดโอ้ตลาดน้ำ เยอะแยะมากมายเราพาไปเที่ยว
เดี๋ยวผมพาไปตลาดเด็กตลาดเด็กในโรงเรียนเลย
เด็กสักเท่าไหร่สิบสองขวบเอง
มาขายของแล้วโอ้วิ่งกันจอแจสนุกสนานเลยนะครับ
คึกคืนกันมากที่โรงเรียนจากการบุญอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลก
โรงเรียนนี้เขาดังนะที่จังหวัดพิศนุโลกดังในเรื่องของวงดนตรี
เขาจัดกิจกรรมตลาดนัดมือสองขึ้น
งานนี้ก็ให้น้องหนูในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้าถึงหก
เขาขนของมือสองที่บ้าน มาขาย อืม อื อุ้ย
ถามว่ามีอะไรบ้าง เยอะแยะนะนี่ของ อ่า ค่ะ ตุ๊กตาแน่นอน

เฮ้ยของแม่เปล่า ดูดีๆเดี๋ยว

รู้สิไม่ได้ไปแอบขโมยมานี่
เพียบเลยครับเออมันมีตามยุคตามสมัยของมันนะ
สมัยก่อนยุคก่อนมีเพียบเลยนะแล้ว
ตั้งแต่สมัยเล่มละสิบบาทสิบห้าบาท

แล้วเนี่ยนอกจากนี้เห็นเขาบอกว่ามีรองเท้าด้วยนะ เอออ่า เป็นรองเท้า มือสอง ก็จริงๆเด็กๆอะคือ โตขึ้นเรื่อยๆใช่ไหม พอรองเท้ามันเล็กแล้วบางทีใส่ไม่ ได้คง เสียดาย เนี่ยเนี่ยก็เลย เออมามาขายเป็นรองเท้ามือสองซะเมื่อกี้แอบ เห็น เป็นรองเท้าลูกเสือ สงสัยใส่ไม่ได้ แล้วของปีที่แล้ว ใช่ ค่ะนี่ ไงนี่ นี่ แวบ นะ เออเขาใส่ตุ๊กตาหนูผู้ชายค่ะ
ไปถามผู้อำนวยการโรงเรียนจากการบุญ
คือสุขสรรค์จิตอ่อนน้อมอ๋อโรงเรียนจากการบุญนะครับคุณผู้ชมครับ
ซึ่งโรงเรียนเขาจัดขึ้นให้น้องได้นำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ด้วย
แล้วก็ให้นักเรียนได้เรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติจริงในการทำธุรกิจค้าขาย
เพื่อให้เห็นคุณค่าของสิ่งของไม่ใช่นำมาใช้อย่างเดียวนำมาหาประโยชน์ในการสร้างรายได้ระหว่างเรียนก็ได้ด้วย
อันนี้ ผมขออภัยคุณผู้ชมจริงโรงเรียนจากการบุญอุ้ยผมเข้าใจผิด

อยากจะตีหัวตัวเอง เออแต่จังหวัดเดียวกัน อยู่จังหวัดเดียวกัน

แต่เอาจริงเขาก็มีดนตรีของเขาเหมือนกันแต่ที่ดังคือจ่านกร้อง

แต่ดูเรื่องของที่เด็กเขาขาย
กิจกรรมดีเอามาให้ดูกันแบบนี้แหละ
ได้รู้คุณค่าของเงินตั้งแต่เด็กนะคะ